โอ้โหหน้าฝนแบบนี้มันก็มีโรคร้ายอยู่

เลือดออกนี่มาเลยช่วงหน้าฝนระบาด

นะบ้านใครมีแหล่งน้ำมีน้ำขังนี่

เพราะว่าเรามีซุปเปอร์ฮีโร่จากวรรณคดีรามเกียร
จับไม้จับมือกันเพื่อที่จะป้องกันชาวโลกจากไข้เลือดออก

ก็คือรามเกียรกับฮานุมานจับไม้จับมือกัน
ปฏิบัติภารกิจนี้ไปติดตามกันเลยครับ

นี่คือบรรยากาศของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข
และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองอ่างทองนะจ๊ะ
มาพร้อมกับเหล่าบรรดาน้องนักเรียนในชุมชน
ที่เขาพากันมาเดินขบวนพ่นหมอกฟัน
พ่นหมอกควันค่ะคุณ ขอบคุณที่แก้ให้

หมอกควันแล้วก็แจกทรายอเบะ
เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์และรณรงค์การกำจัดยุงลาย

ทำไม มันเป็นท่าของลิง ต้องเกาขึ้นนะ เกาอยู่
ค่ะถ้าเกาลงเกาลงนี่สุนัข

ตีรังกาด้วยนี่ธรรมดาโอ้โหโอ้โห

เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่สองฝากฝั่งชุมชนเขาตื่นตัว
แล้วได้เดินออกมาดูว่าเขามีอะไรกัน
เสร็จปั๊บขบวนนี้เขาจะให้ความรู้กับชาวบ้านว่า
วิธีการในการป้องกันไข้เลือดออกเบื้องต้นทำยังไง

ไปส่องดูว่ามันมีจุดมีแหล่งอะไรที่มันเป็นน้ำขัง

หรือว่าหาฝาปิดก็ได้ให้มิดชิดนะคะ
เรื่องของการกำจัดยุงลายแต่อยากให้ดูบรรยากาศโดยรวมของงานวันนี้
เพราะว่าโอ้โหฮานุมานตีรังกาจนแทบจะอ้วกอยู่แล้วครับ

ไปจ้า
ก็อย่างที่เราบอกกันนะ ครับ ผมอยู่ตรงไหนอะ อ้าวคุณชนะ คุณไปด้วยเหรอ ชุดเหลืองๆข้างหลังดิฉันเห็นแป๊ะยิ้ม ไหนนะอันนั้น มันแปะยิ้ม เออมีคนเคยบอกนะว่าเวลาเวลาบางทีเจอผมนะเออคุณชนะทำไมไม่ถอดหน้ากากออกล่ะคะ เอา เอาหน้ากาก ค่ะถอด หน้ากากครับ
แป๊ะยิ้มมาใส่ทำไมผมก็บอกไม่ได้ใส่อันนี้หน้าผม เอาดิฉันนึกว่าคุณไปร่วมด้วยนะเดิน
ใหญ่เลย ไม่ได้ไปอยู่ตรงนี้น้องใบตองแต่ว่างาน
อันนี้เขาจัดให้มันใหญ่ให้มันโตเพื่ออะไรอย่างที่บอกแบบธรรมดาไปบอกชาวบ้านไปเจอไปเจอให้ความรู้
เดี๋ยวไม่สนใจก็จัดไปเป็นขบวนแบบนี้โอ้โหชาวบ้านก็ก็ลุกขึ้นมาดูมาพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะได้พูดคุยอธิบายถึงวิธีในการป้องกันในการจัดการกำจัดยุ่งลายออกไปแล้วก็ป้องกันเรื่องของโรคไข้เลือดออกมันอันตรายนะอันตรายค่ะคือถ้าเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยบางที
อกเนี่ยคิดว่าเป็นไข้เป็นหวัดธรรมดาเรื่องนี้อันตรายนะต้องช่วยกันดูแลให้
ใช่ค่ะป้องกันไว้ก่อนหน้าฝนแบบนี้ลูกน้ำยุงลายเยอะนะคะอย่าแบบให้บริเวณบ้านเรามีแหล่งที่จะเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้
ถ้าในน้ำในโอ่งก็ใส่ทรายเบสใช่ไหม
ถ้าเรานั่งอยู่ที่บ้านเฉยยุงมันมาตรงมา

ระวังระวังโดน

เชื่อว่าหลายคนรู้แล้วอย่างที่คุณชนะบอกนะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องกันไปนะคะ
คนละไม้คนละมือนะจ๊ะป้องกันโรคไข้เลือดออกกันด้วยน้องหนูนะคะแล้วก็